คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เป็นนาทีชีวิตเลยค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเขาขึ้นไปทำความสะอาดบ้าน
แล้วก็พลัดตกลงมาจากชั้นสองโอ้โหรั้วเหล็กเสียบใต้ราวนม
แทงเข้าไปที่ลำคอเห็นภาพแล้วมันหวาดเสียวน่าตกใจมากค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพที่เจ้าหน้าที่แล้วคนเขาเข้าไปช่วยนะคะ
เนี่ยแต่ต้องบอกว่าเขารอดนะคะ
เขารอดค่ะแต่ดูจากภาพแล้วมัน คือ ตกลงมาอีท่าไหนเนี่ยคือ จริงแล้วมันเสียบเข้าไปเลยอะ
คือเหล็กพวกนี้เราจะไว้กันขโมยใช่ไหมแหลมไม่ให้ไม่ให้ขโมยปีนเข้ามาบนรั้วบ้านของเรา
พอร่วงลงมาจังหวะแล้วคออะโดนคออะเนี่ยเนี่ยค่ะเป็นภาพที่กู้ภัยนะคะ
พลเมืองดีนะคะช่วยกันนำร่างของผู้หญิงคนนี้
ตกลงมาจากบ้านถูกรั้วเหล็กแหลมแทงเข้าที่ใต้ราวนมแล้วก็ที่คอนะคะ
การช่วยเหลือก็ยากค่ะคุณผู้ชมทุลักทุเลพอสมควร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยสุขุมวิทห้าสิบสี่แยกหกหนึ่งกรุงเทพนะคะ
ผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบหกปีแล้วค่ะเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวด้วย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเราส่งคุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านได้พบกับคุณนัทพสิทธิ์ผลเจริญการค้า
คนนี้คือพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าตอนเกิดเหตุเขาก็ทำงานอยู่ที่บริษัท
ได้ยินเสียงคุณป้าข้างบ้านร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
ว่ามีคนตกตึกเขาก็วิ่งไปดูภาพแรกที่เห็นคือก็คือป้าเจ้าของบ้าน
อายุหกสิบหกตัวคือห้อยค้างเติ่งติดอยู่กับรั้วเหล็กอะค่ะ
รั้วเหล็กแหลมเสียบเข้าไปแล้วเธอก็ร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือ
แต่คุณป้าท่านนี้ยังมีสตินะคะ รู้สึกตัวแล้วก็ตะโกนเรียกให้คนมาช่วย อ๋อ
อะค่ะบอกมีคนตกตึกมีคนตกตึกคือตัวเองอะ

ใช่ตะโกนร้องให้คนมาช่วยแบบนี้ค่ะ
พลเมืองดีก็เลยช่วยกันโทรแจ้งกู้ภัย
แล้วก็มาช่วยกันแบบต่อเนื่องอะนะคะ
คือเพื่อนบ้านหลังหลังตรงข้ามเขาเห็นว่ามีคนตก คาอยู่ที่เหล็กแล้วเราก็ ให้ว่าช่วยเรียกมูลนิธิ ให้ตามช่วยตามหน่อยแล้วก็ตามไปตามซอยห้ามูลนิธิตรงซอยห้าสิบหกคุณป้ามีสติดีนะครับ ก็คาเหล็กอยู่เหล็กที่ติดอยู่จากตัวตัวเขาระหว่าง
เดือดกับ ไหล่ไหล่ขวาอะไรเงี้ยที่จิ้มอยู่แต่คุณป้ามีสติดีง่ายก็คือรอรอ
ธิมาเพื่อจะทำการตัดเหล็กตัดอะไรพวกง่ายนะครับ ด้านอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
ก็เล่าให้นักข่าวของเราฟังเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
ว่าหลังจากได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ

พอมาถึงก็เจอคุณป้าท่านนี้ร่างติดอยู่กับรั้ว
ลอยเหนืออยู่สูงจากพื้นร่างกายคือถูก
เหล็กแหลมเสียบอยู่สามจุดหลักค่ะ
ใต้ราวนมซ้ายใต้ราวนมด้านขวา
แล้วก็ที่บริเวณลำคอ

ความยาวก็นิ้วหนึ่งได้ค่ะ
ก็การนำร่างลงมาทุลักทุเลนะคะ
อืมก็ยากอะกว่าจะเอาลงมาได้

ช่วยก็ต้องระวังด้วยเนี่ยตัวคุณป้าท่านห้อยอยู่แบบนี้

ช่วยกันก็เอาผ้าดิบพันที่ตัว
พยุงร่างทั้งซ้ายทั้งขวา

จะได้ไม่ร่วงลงมาแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัดทางตัดรั้วเหล็กค่ะ
พาคุณป้าส่งโรงพยาบาล ซึ่งขั้นตอนการตัดเหล็กไม่ยากไม่นาน
แต่ที่ยากคือการลำเลียงร่างคุณป้าไปส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะเขาไม่ดึงเหล็กออกนะคะ
คือเขาตัดเหล็กแล้วให้เหล็กเนี่ยยังติดอยู่ที่ร่าง ดึงไม่ได้ค่ะดึงออกไม่ได้
เพราะว่าใช่ค่ะก็ต้อง ไปทั้งแบบนั้นตัดเหล็กออกไปก่อนนะคะ ไปผ่าออกดีกว่า
ก็เหล็กยังเสียบทะลุคอทะลุอยู่อะตอนเนี้ยตอนนำขึ้นรถน่ะ
ขยับขยื่นอะไรก็ไม่ได้อะแต่ยังมีสตินะดูสิ
คือถ้าดึงเหล็กออกมันก็เสี่ยงอะใช่ไหม มันเสี่ยงมาก
มันจะไหลย้อนอะไรออกมาใช่ คือถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้
เขาจะไม่ดึงออกแน่นอนเดี๋ยวไปให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาสมัคร

คุณป้าเนี่ย โดนเหล็กเสียบที่แขนใต้ราวนมเนี่ยสองข้าง
แล้วก็ต้นคอเลยเนี่ยกลางคอเลยครับกลางกระเดือก
สามที่ครับความยากเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเหล็กยังปักอยู่ที่คอ
ปักอยู่ที่คอแล้วก็เหล็กยัง คือแล้วสูงด้วยครับอยู่ชั้นสอง
ขาก็ยังห้อยอยู่คนเจ็บก็ยังแบบ ไม่มีใครมาเข้ามาช่วยก็เลย
ช่วยเอาผ้าประคอง แล้วก็ใช้เครื่องตัดถ่างค่อยๆตัดยากมากครับเคสนี้
เอาผ้าเนี่ยผ้าผ้าใช้ผ้าดิบ ไปแฝนตัวแกไว้ ไปแฝนตัวให้แกทรงตัวได้
ต้องตัดเหล็กออกทั้งชุดเลยครับแล้วก็นำป้าขึ้นไปสภาพนั้น
นอนก็ไม่ได้ครับหายใจไม่ออกครับ
แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะฮะอาการคือโชคดีที่ทั้งสามจุดเนี่ยคงจะไม่โดนจุดสำคัญ
มันก็น่ากลัว โดยเฉพาะตรงคอเนี่ยนะ อืมการช่วยเหลือครั้งนี้นะครับก็อย่างที่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังนะครับ ใช่ จริง
หลังจากนั้นก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลืออาการปลอดภัยแล้วนะครับ
สาเหตุเบื้องต้นนะครับก็คือ ผู้บาดเจ็บเนี่ยขึ้นไปทำความสะอาดบนระเบียงบ้าน แล้วก็พลาดฮะตกลงมาครับ
จังหวะตกลงมาก็โอ้โหทิ่มเข้ากับตรงรั้วพอดีเลย อ่า ค่ะ
ก็ระมัดระวังกันนะฮะ ใช่นะคะ